ขับรถจักรยานยนต์ไปประกบกับวัยรุ่นอีกสองคนนะคะ
จนทำให้เกิดการเสียชีวิต ซึ่งทางด้านของญาติสองเยาวชนที่เสียชีวิต
จากเหตุการณ์ดังกล่าวก็เรียกร้องอยากให้ตำรวจ
เร่งจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
ส่วนตำรวจตอนนี้นะคะได้หลักฐานสำคัญจากกล้องวงจรปิดค่ะ
ซึ่งก็เป็นจุดที่ใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุ
ตอนนี้ฝ่ายสืบสวนกำลังเร่งหาเบาะแสแล้วก็แกะรอยตามตัวคนร้ายค่ะ
ตำรวจนครบาลนิมิตรใหม่เปิดภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านค้าแห่งหนึ่งบริเวณถนนนิมิตรใหม่
ให้ญาติของสองเยาวชนที่เสียชีวิตให้ช่วยกันตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ชี้เบาะแสของคนร้ายนะคะ
ภาพที่บันทึกได้เป็นภาพขณะกลุ่มวัยรุ่นขับรถจักรยานยนต์
แล้วตามประกบรถจักรยานยนต์ของเยาวชนที่เสียชีวิตสองคน
ก่อนจะพยายามขับรถตัดหน้ารถของผู้ตายล้มลงแล้วก็ขับหลบหนีไป
หลังจากนั้นเพื่อนผู้ตายที่ขับตามมาจอดรถจักรยานยนต์เพื่อให้การช่วยเหลือ
ส่วนคนร้ายได้อาศัยจังหวะชุลมุนขับรถจักรยานยนต์หลบหนีทันที
รับว่าภาพจากกล้องวงจรปิดนั้นยังไม่ชัดเจน
และไม่เห็นแผ่นป้ายทะเบียนของคนร้าย
แต่ว่าตำรวจอยู่ระหว่างประสานขอภาพจากกรุงเทพมหานคร
เพราะว่ามีกล้องวงจรปิดติดตั้งใกล้ที่เกิดเหตุ
คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ สอง สัปดาห์
แล้วก็ยังแสดงความเชื่อมั่นด้วยว่ามีหลักฐานอื่นๆเพียงพอ
ที่จะสามารถจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้แน่นอนค่ะ
ทางด้านมารดาและญาติของเยาวชนที่เสียชีวิตทั้งสองคน
ยังคงทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อยากให้ตำรวจเร่งรัดเอาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษ
เพราะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้กับครอบครัวอื่นๆ
โดยครอบครัวจะจัดพิธีชาปนกิจเยาวชนทั้งสอง
ในวันพรุ่งนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ที่วัดพระยาปลาย่านหนองจอก
แม้ว่าคดีจะยังไม่มีความคืบหน้าก็ตามค่ะ